ชะลอมเป็นงานจักสานที่ทำได้ไม่ยุ่งยาก และเป็นงานจักสานขั้นพื้นฐานที่แต่ละครัวเรือนมักสอนให้ลูกหลานรู้จักงานหัตถกรรมประเภทนี้
อุปกรณ์ที่ใช้เป็นหลักคือมีดจักตอก
และสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มจักตอกก็จะมีอุปกรณ์ตัวช่วย อย่างปลอกนิ้วมือ ที่ใช้สวมนิ้วก่อนจักตอก
ส่วนวัตถุดิบในการทำก็คือ ตอกไม้ไผ่ ใช้เป็นวัตถุดิบหลักที่สำคัญในการสานชะลอม
ซึ่งเป็นวัตถุดิบที่หาได้ในแต่ละพื้นถิ่น

และอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน